เงินอยู่หน้าบ้านสามรูปนะฮะ เราก็สอบถามไปยังเจ้าของ เฟซบุ๊ก นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า เขาชื่อพระดอนอยู่เย็นเป็นครู

ปัดเดียวนะมีพระสงฆ์มาบินทบาทผิดเวลา
คือมาที่หน้าบ้านเนี่ยเก้าโมงเนี่ยสิบโมงนี่คือมันเป็นเวลาที่ต้องไปอยู่วัดแล้ว
บินทบาทนี้ต้องแบบหกโมงเจ็ดโมงเช้านี่ต้องกลับวัดแล้วนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมนะครับ ก็ได้ใส่บาทเป็นปัจจัยเงินสดไป
เพราะว่าที่บ้านไม่ได้ทำอาหารอยู่แล้วแล้วทุกครั้งที่พระสงฆ์มาที่หน้าบ้าน
ก็จะมาส่งสัญญาณแบบประมาณว่าอ่ามาถึงแล้วนะ ใช่ ให้ได้ยิน ส่งเสียงบ้างอะไรบ้าง
ไอบ้าง อย่างเงี้ยเจ้าของบ้านจะได้มาเห็นนะ ยืนรอนานๆบ้างหรือว่าส่งเสียงอะไรที่มันดังๆบ้าง
ก็เลยตัดสินใจถ่ายรูปแล้วก็เอามาโพสต์นะครับเพื่อขอความคิดเห็นจากเพื่อนในสังคมออนไลน์
ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะไปหมดว่าก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะ
หรือบางคนก็บอกว่าเอ๊ะพระจากประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าพระไทยท่านไม่ทำแบบนี้หรอก
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยตรวจสอบให้หน่อย
อยู่ที่ซอยใกล้ใกล้กับวัดป่าแห่งหนึ่งไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้น
ชาวบ้านบอกว่าก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะ
อย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีนางอำพรคำหล่อบอกว่าบ้านตัวเองอยู่ต้นซอย
จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ก่อนใครเพราะบ้านอยู่ต้นซอย
ก็เคยสอบถามพระกลุ่มนี้ว่ามาจากไหนพระกลุ่มนี้บอกว่ามาจากบุรีรำ
ก็เอาอาหารแห้งถวาย แต่พระกลุ่มนี้บอกไม่เอาฮะไม่รับอาหาร
ขอรับบินทบาทเป็นปัจจัยก็คือเป็นเงิน คุณป้าก็บอกว่าก็แปลกใจมาก
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ให้เพราะว่าพอขอเงินก็ไม่ให้เลย
เพราะไม่แน่ใจว่าเป็นพระสงฆ์จริงหรือเปล่า
ก็เดินผ่านมาจะใส่ปัจจัยเอาใส่ข้าวไม่เอาเอาปัจจัย บอกว่า
มาแต่ไหนบอกว่ามาแต่บุรีรัมย์ จ้ะ สอง สามโมงสี่โมงนี่แหละ จ้ะจ้ะ อืม อ๋อ อืมแล้วก็สังเกตผิดมาผิดเวลาใช่ไหมครับ
ได้ทำยังไงอยู่ฟุนอยาจะเอาข้าวให้ไม่เอาก็จะเอาปัจจัย
อืมยายยายใส่ไปเท่าไหร่ ไม่ไม่ใส่ยายไม่ใส่บอกว่าผ่านไปก่อน
แต่บ้านของคุณครูพระดอนที่โพสต์ต้นเรื่องเนี่ยคุณครูบอกว่าที่บ้านไม่ได้ทำกับข้าวไง
ก็เลยให้เป็นปัจจัย มาครั้งแรกเลยเลยใส่เงินให้ไงใส่ปัจจัยไงทีนี้มามาตลอด ถูกต้อง แล้วก็ขอปัจจัยอย่างเดียวเลย